แถลงของโฆษกสบคกันอีกครั้งนะ

เรื่องของมาตรการในการผ่อนคลาย สิบสอง กิจการ
เราฟังตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่กันก่อนนะฮะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราเพิ่มขึ้นสี่ราย
ก็ล้วนกลับมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น
ปากีสถานหนึ่งราย แล้วก็อินเดียสองรายนะครับ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นไปแปดราย
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในบ้านเราก็จะยอดรวมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
รักษาอยู่ในโรงพยาบาลแปดสิบหกราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมห้าสิบแปดรายนะครับ
ส่วนช่วงที่สองของการแถลงซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญนะครับ
เพราะว่าคุณหมอทวีสินเปิดเผยถึงเรื่องของฉบับร่าง
ร่างอะไรล่ะร่างเกี่ยวกับการผ่อนคลายปลดล็อกมาตรการต่าง
ระยะสี่นะน่า สนใจนะคะใช่ฮะ
แบ่งเป็น สาม ส่วน หนึ่ง ผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนสถาบันการศึกษา
แล้วก็สองกิจกรรมด้านเศรษฐกิจดำเนินชีวิต
แล้วก็สามกิจการด้านการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพหรือสันทนาการ
ว่ากันด้วยข้อที่หนึ่งก่อนอย่างโรงเรียนนานาชาติสถาบันกวดวิชาเนี่ย
จะสามารถเปิดได้แล้วนะคุณนะ เปิดได้ตามปกติแล้วนะครับ ค่ะ
ส่วนการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนภาคปกติก็ยังคงเป็นวันเดิมหนึ่งกรกฎาคมนี้
แต่ว่าต้องมีการหามาตรการต่างนะครับส่วนเรื่องของคอนส่งคอนเสิร์ต
อันนี้เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมสันทนาการใช่ไหมฮะคอนเสิร์ตการจัดอีเวนต์เนี่ย
ก็สามารถจัดได้แต่ก็ต้องดูเรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับ
เรื่องของกิจกรรมด้านเศรษฐกิจดำเนินชีวิต
ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านจำหน่ายอาหารพัฒนาคารโรงแรมสวนอาหาร
จำหน่ายเครื่องดื่มถามว่าสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ภายในร้านให้นั่งดื่มกันได้หรือยัง
สรุปว่านั่งดื่มได้แล้วนะในเบื้องต้น
แต่ว่าห้ามมีสาวเชียร์เบียร์นะคะ

นอกนั้นนะฮะกิจการต่างสปาอบตัวสมุนไพรอบไอน้ำเปิดได้แล้ว
ยกเว้นอาบอบนวดสวนสนุกสนามเด็กเล่นก็เปิดได้แล้ว

แล้วก็อื่นนั้นก็ต้องรอนะครับที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ให้ความเห็นชอบ

ยังไม่ได้มีมติชัดเจนออกมาว่า
จะผ่านทั้งหมดในฉบับร่างนี้หรือไม่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ